ข้าวใส่ไข่สด

เอาล่ะค่ะพี่เหมียวไปข่าวแรกกันเลย ระหว่างที่เรารอไลน์ท่านผู้ช

เดี๋ยวข่าวเราเยอะนี่นะคะ
มาดูข่าวหน้าหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ
คนขับรถกระป๋อนะคะที่ซอยโชคชัยสี่โดนโจ
ไหนเนี่ยไหนเนี่ยไหนอยู่ไหนเนี่ย

ดูให้ เดี๋ยวเราขึ้นจอเลยดีกว่า นี่ ขึ้นเลย นะคะ

มีการขับเฉียวชนกันระหว่างมอเตอร์ไซค์และคนขับรถกระป๋อ
รับจ้างในซอยโชคชัยสี่แล้ว คนขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตามพวกมา
รุมคุณลุงที่ขับรถกระป๋อตาย บาดเจ็บก่อนแล้วก็ไปตาย
ตอนนี้จับผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่า
คุณสัจจาปราศัยอายุหกสิบสามแล้วเป็นโชเฟอร์รถกระป๋อในซอยลาดพร้าววังหิน
ถูกกลุ่มชายชะกันสี่คนรุมทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัย
โชคชัยสี่เนี่ยเหตุเกิดที่หน้าพงศุกร์อพาร์ทเมนต์
เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าเหตุเกิดเนี่ยนะคะตอนกลางคืน
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็ขับรถกระป๋อ
แล้วก็เฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
แล้วก็คนขับคือนายสุรเชษแล้วก็มีคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
พอมาถึงบริเวณซอยโชคชัยสี่ สามหกแยกแยกสี่เนี่ยกลุ่มผู้ก่อการร้ายเอ้ยผู้ก่อ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ตาม ตามกระป๋อที่ว่า
เนี่ยเห็นภาพไหมตรงนี้ที่หน้าอพาร์ทเมนต์ใช่
แล้วตามพ่วงมาอีกหนึ่งคันแล้วก็ลุมแบบว่าไม่ยั้งมือเลยนะฮะ
ทุกอย่างมีอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดหมดนี่มีคนตามมา
เขานอนแล้วก็ยังลงมาซ้ำอีก ใช่ค่ะใช่ค่ะ ซ้ำ
ใช้กันแบบว่ากระหน่ำไปที่ ศีรษะคือเฉียวกัน โหแล้วคุณลุงเขา ก็อายุเยอะแล้วไง
แล้วเหตุผลที่เขาบอกว่านายอาทิตย์รับสารภาพนะคะ
ว่าก่อเหตุจริงทำไปเพราะบันดาลโทษะ
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุนั้นนั่งดื่มอยู่กับพวกที่เป็นผู้ต้องหารวมสี่คน
แล้วก็แยกย้ายกันไปที่พักขณะที่นั่งซ้อนท้ายมารถกระป๋อเนี่ยเฉียว
โดนขาเป็นแผลโมโหก็เลยขับตามไปแล้วก็เรียกพวกมาด้วย
จากนั้นก็รุมทำร้ายบอกว่าบันดาลโทสะ แล้วก็ขอโทษ เออ
มันจบเหรอคะขอโทษเฉย ถูกจับเนี่ย
ก็เลยขอโทษบอกว่าขอโทษกับญาติผู้ตายด้วยที่ก่อเหตุในครั้งนี้
เคยถูกจับในคดียาเสพติดในพื้นที่โชคชัยนี่แหละ
แล้วก็นายอาทิตย์ที่เป็นพักพวกเนี่ยก็ครอบครองยาเสพติดด้วย
แล้วก็ เล่นพนันผลฟุตบอลด้วยเมื่อปีห้าแปด
ส่วนนายอำพลที่ไปถูกตามมาเนี่ยก็ถูกสารจังหวัดธัญบุรี
สั่งจำคุกในคดีรักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืน
ทั้งหมดมีคดีติดตัวหมดเลยตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้ยังไม่ให้ประกันค่ะ
ยังไม่ให้ประกันเพราะถือเป็นคดีที่แบบโอ้โหอุชกันเหมือนกันนะ

ไม่หนูกลัวพี่จะหายใจวาย หัวใจวาย เร็วจริง แต่ว่าดูคลิปแล้วแบบแบบจิตตกเลยอะ ใช่ คือถ้าจะบอกว่ากินเหล้าแล้ว

คุณก็ไม่ต้องกินแล้วกันถ้าคุณจะควบคุมสติ

สูญเสีย ใช่เขาเสียชีวิตไปแค่มีคำว่าขอโทษเฉยๆมันไม่น่าพอเนาะ ทุกวันนี้คนเรา
มันตายกันง่ายเนอะ เดี๋ยวนะน้องรถเมย์ใส่รองเท้าสีชมพูช่วงนี้หัว

เป็นสีชมพูสินะชอบการโยงเรื่องมาก ว่านางใส่สีชมพูเหรอ ใส่หลายหนแล้ว ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนสังคมคือเกิดจากการเชื่อมโยง
เราต้องเชื่อมโยงให้ถูกต้องนะครับ สงสารเนี่ย

มีคนบอกเห็นไหมเสื้อคุณก็สวยนะเห็นปะล่ะ
ถบให้ดูแถบนี้นะฮะ ตัวละห้าหมื่นหรือเปล่าตัว

เห็นเด็กวัยรุ่นสยามไปต่อคิวกันตั้งแต่สาม

เมื่อก่อนคนออกแบบเสื้อตัวนี้

จนวันหนึ่งขายโฆษณาไทยรัฐ

ทุกวันนี้ช็อปของเขาเปิดที่มาเกาะญี่ปุ่น

เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมขอเล่าเรื่องที่เหตุ
เกิดที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวนะฮะที่เกาะสมุย
จังหวัดสุราธานีขณะที่เที่ยวอยู่อืม
มันมีกลิ่นกลิ่นแบบตลบอบอวนเลยเขามีคนบอกว่าครึ่งชั่วโมงน้อยไป
รายการของเราจริงน่าจะเพิ่มเวลาไปอีกนิดนึง เราพยายามจะเพิ่ม
รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะกลิ่นเนี่ยตลบอบอวนเลย
เอาให้ไม่ถูกตัดก่อนไหม แล้วยังไงแล้วยังไง
ต่อ กลิ่นมากลิ่นมา ในที่สุดก็รู้ว่าเฮ้ยชาวต่างชาติมันไม่ใช่กลิ่นธรรมดาละ ไม่ใช่
มันน่าจะเป็นกลิ่นศพ ที่หาดทรายเลยเหรอ?
ที่หาดทรายที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบบริเวณชายหาดสาธารณะบ้านละมัยหมู่สาม

เมร็ดนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีเนี่ย
ขุดทรายลึกลงไปประมาณห้าสิบเซน

เป็นศพคนฮะทราบมาว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางรูซี่หรือยายช้างตามที่ชาวบ้านเขาเรียก
ชาวบ้านทุกคนรู้จักเกือบหมดเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ไม่สติไม่สมประกอบ
ชอบเดินมาขอเงินขอทองแล้วก็อยู่ที่เกาะสมุยมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
ชอบเดินไปขอเงินกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แต่ละวันเนี่ยก็จะได้เงินนะนางไปขอเงินจากนักท่องเที่ยววันหนึ่งนางได้ห้าร้อยหกร้อยบาทนะ
นางไปขอเงินเขาเนี่ยต่อวันเนี่ยนางได้ห้าร้อยหกร้อย
นอกจากนี้ที่สำคัญคนจะสังเกตว่านางจะมีสร้อยทองเนี่ยประมาณบาทหนึ่งอยู่ในคอนาง
ขอตังค์เนี่ยนะ ขอตังค์อย่างเดียวแต่มีสร้อยทอง
นางมีบาทหนึ่งใส่ติดตัวอยู่ตลอด ปรากฏว่า ตอนที่เป็นศพสร้อยทองหาย หายไป
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมั่นใจว่าตำรวจเขายังไม่แน่ใจว่าสร้อยทองที่นางใส่เป็นของจริงหรือของปลอม
แต่วันนี้เมื่อตรวจสอบจากสภาพศพเนี่ยพบเพียงแค่ผ้าถุงสีแดงนะฮะแล้วก็
ที่เป็นถุงใส่ทองอยู่เนี่ยพบเพียงถุงผ้าสีแดงที่เป็นถุงใส่ทอง
ประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะขณะที่เดินอยู่ที่หาดละมัยเนี่ย
ก็ไม่พบเห็นผู้ตายอีกเลย
มาณสักวันเพราะว่าวันอีกวันหนึ่งก็ได้เจอ
แล้วก็รู้ตัวที่ผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าก่อเหตุเนี่ย
เป็นพนักงานปล่อยเจสสกีอยู่ที่หาดละมัยคุณ
เพราะว่าขนาดนี้ก็คนที่ห้าอยู่ดีก็ออกจากเกาะสมุยไป

น่าจะออกทางด่านพรมแดนแม่สอดตาก
ช่วงแรงงานกลับประเทศด้วย
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าก็ให้น้ำหนักไป
ที่พี่ถามว่าฆ่าทำไมใช่ไหม ฆ่าชิงทรัพย์ น่าจะเอาแค่ทองบาทเดียวแค่นั้นแหละ ฆ่าทำไมไม่ใช่คน
ซึ่งไม่รู้ของจริงหรือเปล่า อ่านะก็ต้องรอติดตามการสืบสวน ถูก
แต่ประเด็นคือน่าอับอายคือไม่ใช่คนไทยเป็นคนได้กิน
คือนักท่องเที่ยวต่างชาติคือบอกเฮ้ยกลิ่นมันไม่ไหวแล้ว
กลิ่นเนี่ยมันไปแบบว่า คือจงใจฆ่าแล้วก็พลางศพเพราะมีการฝัง

อัปเดตเรื่องของอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะคะ
รายงานพยากรอากาศประจำวันที่สี่กรกฎาค่ะ
ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึง
ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าขนองต่อเนื่องค่ะ
แล้วก็ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา
ยอมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน
ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ยังคงมีฝนฟ้าขนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง

สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และภาคใต้ตอนนี้มีกำลังอ่อนลงนะคะ
ทำให้ภาคใต้ตอนนี้มีฝนน้อยลงด้วยในระยะนี้
ค่ะแต่วันนี้รถในกรุงเทพพอฟ้ามืดรถติดเลยยังไม่รอตกเลย
ไม่ต้อง รอ ตั้งแต่เมื่อ วาน แล้ว อะที่ฝนตกรถ ติดแบบ ใช่เมื่อวานติด ตื่นเต้น อุ้แต่ เสร็จจากรายการรถติดมาก พี่ พี่พี่ พี่อย่า พูดฮะ
ก็ติดหนัก พี่ยังได้กลับบ้านอ๋อพี่อ๋อพี่กับหนูก็ไปทางใกล้ๆกันเพราะหนูก็ต้องเข้าตึก
ก็นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ คือเป็นว่าเป็นที่จอดรถที่ใหญ่สุดในโลกคือกรุงเทพมหานคร ติดไหม
เอาละเดี๋ยวช่วงนี้รู้สึกยาผีบอกเยอะกันเหลือเกิน
ล่าสุดครับหมอบอกอึ้งกิมกี่ไปเลยแล้วกัน
ชาวบ้านนับพันรับยาผีบอกบอกว่ารักษามะเร็งได้
อ้างว่าชายแก้ให้เนี่ยเป็นสูตรในฝัน
ฝันเอา ฝันปุ๊บว่าสามารถแก้มารงมะเร็งได้
ชาวบ้านนี่ไปต่อคิวกันเป็นพันนะฮะรับยากัน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

ด้วยเวลาของเราเราขอเล่าเรื่องนี้เลยแล้วกัน

ผีที่มาบอกเป็นหมอผี

ผีหมอ ผีหมอ คือหมอน่ะตายไปแล้วกลับมาบอก คือชาวบ้านเนี่ยแห่รับยาผีบอก คืออะไร

อันนี้เราแต่งเรื่อง แล้วมาเข้าฝัน
ไม่งั้นไม่งั้นจะมาบอกได้ไง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนนับพันแห่รับยาผีบอกครับ

เพื่อนบ้านป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยโอ้โหยังหายได้เลย

ไม่มีสมุนไพรอะไรที่รักษามะเร็งได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยที่อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย
หลังจากรับทราบว่ามีประชาชนทั่วทุกสารทิศเนี่ย
เดินทางมารับยาผีบอกรักษาสารพัดโรค
มันไม่ใช่แค่หลักร้อยมันเป็นหลักพัน
ไม่เพราะว่าปัจจุบันนี้คนป่วยเป็นโรคนี้กันเยอะไง
เขาก็หาทุกวิถีทางในการรักษาไง
แต่ประเด็นคือว่าแต่เมื่อจะเมื่อจะทำการบันทึกภาพเนี่ย
กับมีชายอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของท่านรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กอรมนเนี่ยนะ
สั่งห้าม สั่งห้ามบอก
โดยบอกว่าต้องขอหนังสือจากทางอำเภอ
แล้วก็เจ้าของสวนก่อนเขาว่าอย่างนั้น
มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาไงว่าอะไรเกิดขึ้น
ถึงขนาดเอาชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ของในบ้านเนี่ยมามาแอบอ้างเลยเหรอ
คือชื่อว่านายแปงกระตันยูอายุหกสิบเจ็ดปี
เจ้าของสูตรยาผีบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาด้านซ้ายอ่อนแรง
ก็คือเหมือนยายโอภักจิราที่หายแล้วตอนนี้หรือมั้ง
รักษามาหลายแห่งก็อาการไม่ดีเพราะว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงตอนนี้มันรักษายังไม่ได้
หมอเองก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร
มีอยู่คืนนึงว่ะ นางฝัน
ฝันว่ากำลังต้มยาดื่ม
พบชายแก่ปรากฏตัวขึ้น
แล้วก็บอกให้นำสมุนไพรหลายอย่างมารวมกัน
แต่ก็คือในฝันเขาก็อู้ฝันกันนานนะฮะฝันกันบอกว่าในฝันเนี่ย คืน

ฝันกันบอกว่าเอาทุกอย่างมารวมกัน
หลังจากนั้นไม่นานจึงทำว่ะอุ้ยเก่ง
มาก สมองคุณ เก่งจับ โอ้ถูก ก็เลยเอาทุกอย่างเนี่ย มา ทดลองต้มดื่มดู สุดท้าย อึ้ง กิบ ดีขึ้นค่ะ นางดีขึ้น หมายถึงว่า ตื่นจากฝันแล้วเอามาทำจำแม่นบอกมีหลายอย่างก็จำได้ด้วยเหรอ อ๋อ มาต้ม อืม อ่า หายเหรอ
อกจากนี้เพื่อนบ้านที่ป่วยเป็นมะเร็งตับมะเร็งตับนี่คือโอกาสรอด

ก็อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเปลี่ยนตับทันแล้วตับดี
ปุ๊บข้างบ้าน ต่างจังหวัดเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
รักษามาแล้วสารพัดที่ก็ไม่ดีขึ้น
จึงได้นำยาต้มที่ผีบอกเนี่ยไปลองไปให้เขาดื่ม
ผ่านไปห้าวันโอ้โหมันยิ่งกว่าคีโมอีก

ก็นางว่าอย่างนั้นปัจจุบันนี้
โกเว้นกรมะเร็งไปแล้ว

วันดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นคือหายเลย
ไม่รู้ตอนนี้ได้ไปตรวจแล้วหายไปแล้ว
หมอที่โรงพยาบาลบอกอะไรเกิดขึ้นวะ
เขาบอกอย่างนี้หมอที่โรงพยาบาลบอกอะไรเกิดขึ้น
พร้อมเปิดเผยว่ายาต้มดังเก่าใช้รักษาได้หลายโรค

เพียงแค่ต้องถวายค่าครูคนละสามสิบสองบาทเท่านั้น

ก็ยังเอาจริงวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะ

แต่ขอนิดนึงว่าขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงาน
ข้อมูลสมุนไพรนะฮะคณะเพศศาสตร์

วันนี้เขาออกกล่าวมายืนยันเหมือนกันว่า
ยังไม่มีสมุนไพรชนิดใดที่มีประสิทธิภาพ
ที่จะช่วยให้มะเร็งหายขาด
มีเพียงสมุนไพรเพื่อ

สมุนไพรมันมันทำให้สุขภาพดีขึ้นได้จริง
แต่ที่สมุนไพรที่จะมารักษามะเร็ง

หมายถึงให้หายขาดเลยมันอาจจะทำให้อาการดีขึ้นก็ได้
แต่ว่ายืดระยะเวลาไปได้อีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ยังไม่พิสูจน์แต่คนที่เขาเชื่อเขาหาย

สั่งกายไงเธอพอมีกำลังใจ

เนี่ยจิตสั่งกายยังไงก็ไม่รอดแล้วหรือเปล่า
พี่ขนาดปู่หนูหนูว่าหนูก็มีเงินรักษายังโกเว้นก่อนเลย
จะมีกำลังใจมากขึ้นไงเป็นไปได้จริง
แต่แต่ถึงขนาดหายเลยนี่ไม่รู้ แต่ถ้ามันไม่ได้
มันไม่ได้มีสารเคมีหรือพิษอะไรถูกไหม

เขาถามว่ามีหมอลงไปตรวจไหมเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจแล้วพี่
แล้วก็แต่ที่สำคัญก็แค่ว่าเอาชื่อผู้หลักผู้ใหญ่มาอ้าง
ทำไมจะต้องเอาชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง
ต้องเอารองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณมาอ้าง

แล้วทำไมเวลาที่เขาจะถ่ายเนี่ยไม่ให้เขาถ่าย
บอกว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาของรองนายก

ใช่คือถ้ามันถูกต้องจริงก็ไม่น่าจะกลัวอะไรว่าอย่างนั้นเถอะถูกไหม

มันก็ไม่พบสเตรอยด์มันก็ไม่พบสารอะไรก็แล้วแต่

โอ้โหเอาซะหน่อย

เมื่อกี้มีคนบอกว่าซื้อไปชิมแล้วอร่อย

แองจี้มีเขาเพิ่งเห็น

ดังมากก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ที่เพิ่งจะเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อไม่นาน
โดยงานนี้คุณเธอได้สร้างสตอรี่ใหม่อีกแล้ว

โดยงานนี้คุณได้คุณนางเนี่ย

ทั้งที่เรื่องเก่าในวันยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยดี

ไปยืมชุดแบรนด์ดังยี่ห้อนี้เท่านั้นนะ

มาให้เพื่อจะออกงานตอบคำถามสื่อแบบสวย
โดยให้บอกไปว่าจะลงโปรโมทแบรนด์ให้เป็นการตอบแทน
คนดูแลก็รีกุลีกูจอเนี่ยอู้ย

คือนานจะเห็นเป็นข่าวใหญ่สักทีหนึ่งนะ
แม้จะข่าวในทางเสื่อมเสียก็เอาเถอะ

จริงเหรอเป็นเรื่องเป็นราวนะคะพี่เมียว

ขอสวยแบบเอลิแกนนิดหนึ่ง

ต้องเป็นแบรนด์ เหรอเออ ยากเลยคุณแม่ง่ายมากเลยอะ
อีกชั้นนึงรู้เลยใคร แล้วก็จะต้องใส่ใส่

เดี๋ยวนี้ก็ขนาดแม้กระทั่งตอบคำถามนักข่าวยังคิดเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ นะ นั่นน่ะสิ
ใส่เสริมบารมีให้กับตัวเอง

เวลาผ่านไปจะเป็นเดือนแล้วนะป่านนี้นางยังไม่ลงรูปให้เขาเลย

นางยังไม่ลงรูปขอบคุณแบรนด์ดังกล่าวเลยที่ให้ยืมชุดมา
ทางสไตลิตก็สอบถามไปทางคนดูแล้วเมื่อไหร่น้องจะลงรูปขอบคุณแบรนด์ให้เขาสักทีนึง

งานเข้าเพราะคนดูแลคนนี้ถูกเธอเทเทย่าโรเจอร์เธอเทย่าไปแล้ว
หมายถึงว่าก็ไม่เอาคนดูแลคนนี้แล้วด้วย

ถูกเพราะว่าคนดูแลคนนี้ถูกเธอ

จี้มันรู้แต่มันไม่ยอมบอก ไม่ก็อยากรู้เขียนให้หน่อย

นางบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นเกิดจากคนดูแล
แต่คนดูแลคนนี้รับปากทางแบรนด์ว่าจะสอบถามให้
ยกหูหาเพื่อจะคุยเรื่องดังกล่าวให้เรียบร้อย
แต่ปรากฏว่านางไม่รับโทรศัพท์
ไปก็ไม่ตอบจนปัญญาคนดูแลเลยต้องไปถามทางสไตลิตติดต่อหมวยเรื่องเยอะไปเอง
แล้วสตาร์ลิตก็ต้องช็อกเมื่อได้รับคำตอบจากคนดูแลคนใหม่ว่าไม่รู้เรื่อง
ส่วนของคนดูแลเก่าที่ดีไว้ไม่รับผิดชอบ ชุดก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ชุดอยู่ไหน
ชุดคืนก็แล้ว แต่ตอนนี้เหมือนจะต้อง ชุดคืนแต่ จะลงลงลงโปรโมท คือเหมือนตอนนี้ก็เป็นทีของนางไง
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ เรื่อง หนูไม่รู้เรื่องคนดูแลเลยโดนหมดเลย

เมื่อได้รับคำตอบอย่างนั้นสไตลิตแบรนด์หรูก็เลยขอแบนนางไว้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วต่อไปนางจะเอาชุดหรูที่ไหนเสริมบารมี

โอ้คุณเหมียวแกรหัสถูกต้องนะคะ

เล่าเรื่องของพี่เป๊กกับพี่ธัญญาก่อนนะคะ
ก็กลายเป็นประเด็นร้อน

ฮาเซโย นี่ข่าวเขียนอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ลงลึกอย่างนั้นไม่เอาไม่ลงลึกไม่ลงลึก สรุป จียอนเหรอ น่ะก็ไม่รู้ เป็นข่าวจากไหนล่ะ ไม่ใช่ จียอนเขาเป็นเกาหลีเขาไม่ได้ เป็นหมวย เออ หมวยต้อง หมวยต้อง เป็นจีน เอ ออันนี้เขาเกาหลี ไอ้เอาก็ใจ ไอ้ที่หมายถึงใคร เขาบอกว่า หมวยคุณแม่เขาไม่ใช่ อะไร เกาหลีเนี่ยนะเขาบอก หมวย หมวยต้องมีเชื้อชาติของความเป็นจีน นะ เออเขาเป็นคนเกาหลีคุณแม่นี่เออ โอเค มา ข่าวนี้ โก หกตกนรก โกหกอะไรคะก็เราดูวิเคราะห์จากหนูก็ไม่รู้หนูก็วิเคราะห์จากข่าวที่เขาเขียนมา
นมละรอบตัวมาเลยอะ ก็ให้ขนมไงเราก็ให้บอกมาว่าเป็นใครเราอยากรู้
ไปเป็นประเด็นร้อนมีกระแสบอกว่าคู่รัก
คู่หนึ่งเนี่ยหย่ากันเพราะว่ามีพริตตี้เป็นมือที่สาม
แถมลูกสาวของคู่รักคู่นี้ยังบอกให้คุณแม่เนี่ยนะหย่ากับพ่อด้วย

มุ่งประเด็นไปเลยว่าเป็นนักแสดงสาวธัญเรศธัญญาหรือเปล่า
ไม่รู้ไงก็เนี่ยคนเลยไปถามพี่ธัญญา
คิดว่าเป็นคู่นี้หรือเปล่าก็เลยไปถามพี่ธัญญานะคะ
พี่ธัญญาบอกอ้าวมีอักษรย่อเหรอวันนี้เรายังมางานที่บ้านพี่เป๊กอยู่เลย อืม
จริงเหรอเป็นเราเหรอถามว่าได้เห็นข่าวไหมไม่เห็น
เพราะว่าเราเคยได้ยินข่าวเตียงหักของคนอื่น
เรายังฟังคนอื่นแล้วเอ๊ะใครนะแล้วก็นั่งเดาไป
ทีนี้ก็บอกว่าสถานภาพครอบครัวตอนนี้ล่ะพี่ธัญญาบอกว่าปกติดีนะคะ

ยืนยันว่าไม่มีการเซ็นใบหย่านะคะ บั่นทอนความรู้สึกไหมไม่ได้บั่นทอน ถูก
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะโกรธคนปล่อยข่าวหรือเปล่าไม่เลยเฉยมาก
คอนเฟิร์มขาเตียงแข็งแรงใช่นะไม่มีอะไร
มันติดตรงที่ลูกบอกเพราะ ยังเด็ก ไม่จริง

ดีที่สุดในโลก ถ้าถามเนี่ยน่าใช่เพราะวิธีการตอบคำถามเป็นคนที่ตอบคำถามสั้น

ชีวิตนางนางแบบ ตอนตอนที่เขาเป็น
กับนู่นนี่เนี่ยที่มีข่าวอะไรกับสามีเขาพูดตรงนะ
เขาไม่เคยเขาไม่เคยแบบว่าบอกว่าไม่ใช่นะ
ถ้าสมมุติรถเมย์มีโอกาสได้ทำงานกับธัญญานะเธอจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้โคตร
แมนเลยใช่ป่ะแมนเลย ดีแบบรักนางเลยอะ

ในที่สุดก็ไปได้แบบรวยปุ๊บก็ไปซื้อตึกแถวดอนเมือง ปรากฏว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่งู
แล้วก็เช้ามาก็มีอะไรเกี่ยวกับความฝันของเขาอะแล้วเนี่ยวาดยันได้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่เคยเรียนศิลปะมาก่อน
เอ็มเธอ ไม่ไม่แล้วตอนนี้เขาวาดรูปได้แบบนี้ตลอดเลยเหรอะคะ

ถูกมันเป็นยันที่แบบว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าบางทีเขาก็ยังงงเหมือนกัน
มันมาจากบางระจงบางระจันมาจากความฝัน
นี่พี่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งเขาบอกช่วงนี้เนี่ยประมาณเดือนกลางปีแล้ว

คุณจะต้องติดตามว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
ดวงราศีหมอลักษณ์มาโอ้โหคนแชร์กันเยอะจากมูไนท

ฉันจะดูเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่งูนี่แหละ

หายไปแล้ว สี่ทุ่มสี่ทุ่มมามูไนท์กันนะคะ

กันไหมฮะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ กลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้ผู้ชายจะมาหา

เราลากันไปก่อน ลาลาลาลา แซ่บเวอร์